คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ค่ะจะไม่ได้เห็นคุณนุ้ยสุจิราค่ะ
ในรายการโอเคนะคะทางช่องไทยรัฐทีวีกันสักพักหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเธอนั้นต้องเตรียมตัวคลอดค่ะอายุคันเนี่ยสามสิบเจ็ดสัปดาห์แล้วนะคุณแต่ล่าสุดค่ะ
แต่ล่าสุดค่ะมีความน่ารักของครอบครัวนี้มาฝากด้วย
จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปชมกันสักหน่อยนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในการถ่ายทำเนาะเอ้ย

แม่เนี่ยหน้ายังเล็กอยู่เลยนะแต่ว่าท้องเนี่ยโตมากแล้ว
ลูกท้องคนนี้นะคะเป็นลูกชายค่ะคุณเออนะคะ
อายุคันอย่างที่บอกไป สามสิบเจ็ด สัปดาห์กว่าแล้วค่ะ
ซึ่งก่อนจะถึงเลิกคลอดในสัปดาห์หน้านะ
คุณแม่นุ้ยค่ะจึงขอควงแขนคุณสามีสุดที่รัก
คุณปอนชัยพลค่ะพร้อมด้วยลูกสาวตัวน้อยนะคะ

โพสต์ท่าแชะรูปโมเมนต์สุดอบอุ่นของครอบครัว
เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะคะก่อนจะมาเสีย
ก่อนจะมีสมาชิกคนใหม่เพิ่มขึ้นมาค่ะ
โดยหลังจากเจ้าตัวนะคะโพสต์ภาพผ่านไอจีก็มีเหล่าแฟนคลับเลยนะ
ต่างเข้ามาคอมเมนต์เอ็นดูในความน่ารักของพี่สาว
ที่มีต่อน้องชายโดยเฉพาะรูปนี้ค่ะคุณ
ฉันชอบรูปที่ซุกท้องเออ
แล้วขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกเลยค่ะ

ติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับครอบครัวนี้

จะมีซุปตาคนใหม่ในวงการบันเทิงเกิดขึ้นหรือเปล่า